เป็นวินาทีที่จะตัดสินโชคชะตา
อนาคตครอบครัวของมะนาวจากจังหวัดสุพรรณบุรี
ว่าจะสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส

บาท ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ถามความรู้สึกหน่อยตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง

เอาล่ะวันนี้นะครับมาร่วมเป็นกำลังใจ

พ่อแม่ก็เหนื่อยครับ

หนูอยากให้พ่อกับแม่ได้เงินเยอะ
ครับ พ่อกับแม่จะได้สบาย พ่อกับแม่ให้เงินไปคนละสิบบาทครับ
เหลือกลับมาบ้านวันละห้าบาทหยอดกระปุกออมสินครับ
บางครั้งผมก็แค่กระปุกออมสินไปให้พ่อกับแม่ไปซื้อข้าวครับ และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ในตำแหน่งนี้คือสัตว์ชนิดใด
ข้อสี่ครับกระสู้ครับ น้องนายเลือกตอบตัวเลือกที่สี่กระสู้

ถูกครับ
สัตว์ในตำแหน่งนี้นะครับก็คือกระสู้นะฮะ
กระสู้เนี่ยเป็นสัตว์ตระกูลแรดนะครับที่มีขนาดเล็กที่สุดในจำนวนห้าชนิด
รูปร่างจะหนาบึกบึนลำตัวสีน้ำตาลแดง
ปัจจุบันเนี่ยจำนวนของมันเนี่ยนะครับอยู่ในขั้นวิกฤตแล้ว
เหลือกระสู้อยู่ในโลกเราเนี่ยเพียงไม่กี่ตัวเท่านั้นเองนะครับ
ทำไปได้แล้วหนึ่งข้อนะครับเพราะฉะนั้นครอบครัวของน้องมะนาวนะครับ
จากสุพรรณบุรีตอบถูกแล้วหนึ่งข้อได้รับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท
เอาล่ะผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปเลยไหม

เพราะฉะนั้นเรื่องต่อไปก็คือเรื่องภาษาไทยปห้าครับ
ล้างผักบุ้งแล้วก็ใส่ถุงชอบมากค่ะหนูอยากได้ตังค์เยอะๆค่ะ
ช่วยพ่อกับแม่ กวาดบ้านกับถูบ้านให้ตากับยาย รักตากับยายมากค่ะ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ กล้วยกระ หรือ กล้วยเปลือกบาง
เป็นคำสุภาพของกล้วยชนิดใด
ตัวเลือกที่สี่ค่ะกล้วยไข่
น้องเอ๋ยนะครับเลือกตอบตัวเลือกที่สี่กล้วยไข่ซึ่งเป็นคำตอบที่

เป็นคำสุภาพของกล้วยไข่นั่นเองนะฮะ
ทำได้แล้วช่วยเหลือครอบครัวไปได้แล้วสองข้อนะครับ
เพราะฉะนั้นครอบครัวของคุณมะนาวจากจังหวัดสุพรรณบุรี
ครึ่งทางแล้วครับคุณผู้ชมสองข้อมีทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
เรามาฟังเฉลยกันต่อเลยผมจะเลือกเฉลยเรื่องต่อไป
เรื่องที่สาม ถ้าเรื่องนี้ไม่พลาด
นั่นหมายถึงว่าเราได้เงินแสนกลับไปบ้าน
แล้วมีโอกาสลุ้นเงินล้านอีกต่างหากนะครับ
ข้อนี้ต้องถูกเท่านั้นเพราะฉะนั้นเชียร์กันนะครับว่าต้องไม่พลาด
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องหลวงพ่อวัดอานครับ
งานเนี่ยมันต้องอาศัยการทำเวลาให้ไวมันจะได้เงินเยอะ
ต่อวันก็บางทีสองคนก็สามร้อย สองร้อยห้าสิบบ้าง
บ่ายโมงเที่ยงพอมารับถ้าเราทำได้น้อยก็ได้น้อย
ลูกทั้งสองก็เป็นเด็กดีครับก็อยากบอกว่าผมรักเขา
อยากจะให้มีเหมือนคนอื่นเขา งานหนักแค่ไหนผมก็ทำได้ครับ เพื่อลูก
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือจากภาพเป็นสภาพโบสถ์เมื่อปีพศใด
ข้อสองครับพศสองห้าศูนย์แปดครับ
คุณโอนะครับเลือกตอบตัวเลือกที่สองพศสองพันห้าร้อยแปดซึ่งเป็นคำตอบที่
ไม่เป็นไรลูก

ตัวเลือกที่ถูกต้อง
จากภาพนะฮะเป็นสภาพโบสถ์เมื่อปีพศ
สองพันห้าร้อยสิบครับ
ภาพนี้ติดอยู่ทั้งบริเวณในโบสถ์และหน้าโบสถ์ของหลวงพ่อวัดอานด้วย

โถได้แสนไหมแม่
ไม่ได้ลูกข้อนี้ยังไม่ได้นะครับ
เพราะฉะนั้นพลาดไปหนึ่งข้อเท่านั้น

เพราะว่าเพิ่งพลาดไปข้อเดียวนะครับ

แต่ตอนนี้นะครับยังมีโอกาสลุ้นเงินแสนอยู่นะครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องที่เหลือ
ก็คือเรื่องผักบุ้งครับ

โอ้

ลูกไปแงะกระปุกเอาเงินเพื่อไปซื้อข้าว

ก็สงสารลูกอะค่ะที่ว่าเอาเงินลูกมาใช้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ความฝันอยากมีทุนไป

เป็นร้านแบบว่าขายขนมว่านขายข้าวแกงค่ะ
เพราะว่าเราคิดว่าเรามีความสามารถตรงนี้ค่ะ
และสำหรับโจทย์ข้อนี้นะครับก็คือ
ใส่ถุงหนึ่งถุงภายในเวลาสามนาที
คุณมะนาวและคุณโอทำได้หรือไม่ได้ครับ
สวัสดีครับ
เจ็ดวินาที
เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับดีใจกับครอบครัวของคุณมะนาวจากสุพรรณบุรีด้วย
ทำไปไม่น้อยเลยครับคุณผู้ชมได้ไปแล้วสามข้อ
ไงล่ะ

ฮะเมื่อกี้หนูยังถามอยู่เลยว่าจะได้เหรอ

แม่ทำได้แล้วครอบครัวเราทำได้แล้ว

มะนาวคิดว่าจะเอาไปทำอะไรครับ
ว่าถ้าแม่ยอมหาหมอจะเอาแม่ไปหาหมอก่อนค่ะ

เพราะบ้านพื้นพังหมดแล้วค่ะ

บางทีแล้วเนี่ยเราก็คงต้องบังคับแล้วล่ะ
น้ำมะนาวนะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือพี่อยากจะบอกว่า
ขนมยังอยากทำอยู่ไหม

ทำเถอะเพราะว่ามันจะได้เป็นอาชีพแล้วก็ได้เป็นอาชีพเสริมกัน
อีกหลายครอบครัวที่กำลังหมดกำลังใจและท้อแท้
อยากให้กำลังใจอะไรกับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน
ที่เขาเกิดวิกฤตอยู่ในตอนนี้เชิญเลยครับ
ก็อยากให้สู้เพื่อครอบครัวเพื่อคนที่เรารักครับ
ขอฝากครอบครัวของคุณมะนาวไว้กับแฟน
ขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีด้านล่างนี้นะครับ
มะนาวโอสู้กันต่อนะ
แล้วก็อบรมเขาให้ดีลูก
นะครับอย่างที่บอกว่าให้แต่สิ่งที่ดีกับเขา
เอาล่ะวันนี้พี่ขอบคุณมากสำหรับเรื่องราวที่มาถ่ายทอด

ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับ

ผมชายามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ

จำนวนสามสิบห้าถ้วย
ภายในเวลาสามนาทีครับ